ช่วยกันตามหาหน่อยครับผู้หญิงคนหนึ่งเขาเพิ่งจะไปกดเงินมา
หล่นเอาไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้วในภาพวงจรปิด
มีผู้หญิงคนนึงมาหยิบไปแล้วไม่คืนไปชมภาพครับ
อ๋อนี่ไงล่วงนี่ ล่วงที่ถนน
นี่ไง อะคราวนี้มาดูใครเก็บ
ภาพมันก็เห็นทั้งสองฝ่ายเลยก็คือฝ่ายคนที่ทำร่วงค่ะนะฮะ
ก็สักพักหนึ่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะ
เดินมาเก็บกระเป๋าสตางค์ไปเป็นที่เรียบร้อยถามว่าคืนไหมไม่ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อในตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
นะฮะเจ้าของกระเป๋าสตางค์เอาคลิปนี้ไปโพสต์บอกว่า ได้โปรดเถอะ
ผู้หญิงคนนั้นเสื้อสีเหลืองเอากระเป๋ามาคืนเถอะเดือดร้อนมาก
จะกดเงินจะไปจ่ายค่างวดรถถ้าไม่จ่ายจะโดนยึดรถแล้วนะ
จะถูกฟ้องร้องแล้วเพราะค้างเขาอยู่แต่ถ้าผู้หญิงเสื้อเหลืองคนนั้น
ไม่นำกระเป๋ามาคืนจะแจ้งความดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์
เพราะมีหลักฐานชัดเจนว่าคุณหยิบไปแล้วไม่เอามาคืน ไม่เอาไม่ดี
เออถ้าเห็นข่าวแล้วเห็นคลิปแล้วไปคืนเขาซะ